คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ
มีพระรูปหนึ่งเดินป้วนเปี้ยนขอเงินญาติโยมอยู่ตามถนน
ทีนี้ญาติโยมก็สงสัยพระรูปนี้มีอาการแปลก
สักพักหนึ่งนะฮะพระรูปนี้มีอาการคุ้มคลั่ง

แกว่งไปแกว่งมาแล้วท้ายสุดเอาไปปักไว้ที่ไหนรู้ไหมคุณ

ปักกระแทกอย่างแรงที่กระจกหน้ารถแบ็คโฮ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นนะว่ามีดมันปักทะลุกระจกอย่างไร

ที่แน่ตำรวจก็ต้องมาควบคุมตัวพระรูปนี้นะครับ
นี่ล่ะคุณผู้ชมดูสิฮะ
มีดที่พระรูปนี้ถือมายาวเป็นฟุตเลย
ปักคากระจกหน้ารถแบ็คโฮลแบบนี้
นี่ฮะคือชาวบ้านเขาแจ้งมานะครับ

เดินไปเดินมามีอาการผิดปกติ

ก็เลยแจ้งตำรวจให้เข้ามาจับกลุ่ม

ตำรวจสพเมืองมุกดาหารก็มาถึงที่เกิดเหตุนะครับ
ก็มาพบพระสงฆ์รูปนี้แหละฮะซึ่งเดินลัดทุ่ง
มาจนถึงบ้านของชาวบ้านห่างจากรถแบ็คโฮสี่ร้อยเมตร
เจ้าหน้าที่และชาวบ้านช่วยกันล็อกตัวไว้ได้ฮะ
พยายามสอบถามพระรูปนี้ว่าเป็นใครมาจากไหน
แล้วเป็นพระจริงหรือเปล่าเขาเรียกหลวงพี่หลวงพี่นะ

เอามีดไปแทงตรงรถแบ็คโฮลทำไม

ไม่ตอบครับนั่งยิ้มอย่างเดียว

บางจังหวะก็ไม่แสดงสีหน้าท่าทางนะครับ
ทีนี้ฮะทางตำรวจก็ต้องตรวจค้นภายในย่าม

พบบัตรประจำตัวประชาชน
ชื่อว่านายบุญยฤทธทันใจอายุสี่สิบเอ็ดปีครับ
เป็นชาวตำบลบุงค้าที่อำเภอเริงนกทาจังหวัดยะโสธรยะโสธรนะฮะ
แล้วก็พบอุปกรณ์เครื่องใช้ดำรงชีพพร้อมกับเงินห้าร้อยบาท
แล้วก็ใบยืนยันการตรวจโควิดเท่านั้นเอง
ใบเกี่ยวกับพระสงฆ์ไม่มีนะฮะ
เจ้าหน้าที่เชิญขึ้นรถเพื่อพาไปลาศิกขาที่วัด
เพราะรู้ว่าเป็นพระจริงคุณ
พาไปที่วัดคำอาหวนนะฮะก็ไปลาศิกขากับท่านเจ้าอาวาส
ก่อนนำตัวไปดำเนินคดีที่โรงพักครับ
ผู้ชายคนนี้บอกว่าต้องกราบลาท่านก่อน
ไปลามาไหว้ตำรวจก็งง
ตำรวจงงว่ากราบอะไรนี่คุณ
จังหวะนี้ไปลามาไหว้ของพระรูปนี้
คือก้มกราบผนังบ้านของชาวบ้านสามครั้ง
ตำรวจงงแต่ก็ไม่อยากจะทักไม่รู้ว่ากราบไปทำไมนะฮะ

ทีนี้ครับพอเอาตัวขึ้นรถ

ตำรวจยิ่งงงใหญ่เลยนะฮะ
มาดูสองจังหวะของการงงตรงนี้หน่อยฮะ
เพิ่นเอาผ้าผ้าจุ่มนั่นห้อยคอ
ใส่แว่นตายางขึ้นมาสักเสกสัก
คือคือคนเมายานี่นะว่าง่ายซะ

ขึ้นมาพี่เฉยอยู่

วีซ่าฮ่องกงเพิ่นว่ามีแต่เท่านั้นแหละ
จะมีที่คือรถพวกเทศบาลแล้ว

บัดนี้ลงมานั่งนี่ กิ้งไปเลย นั่งอยู่นี่แล้วก็นั่งอยู่นี่แล้วก็ไป
ลอยก็หอนฮะ บ่แล้วก็ลอยไปยังสี่ แม่ตอนกินมันกินกันกินสิบ่
แล้วเราเห็น ลอยน่ะ เออ ไม่ แล้วก็ลอยไปในนี่แล้วเราเห็นไปนะ
นี่นะเขาเอาไปตาใส่มาหรือว่าได้บ่จ้าอันนึงโกบมันเพิ่นเอาไปไว้ถิ่มสิได้บ่ เออ คนใส่มาเนี่ยเนี่ย
อันนี้แล้วผู้ใจมาเนี่ย ตาเพิ่นนะ
โอ้โหใส่แว่นตากรอบแดงมาเลยนะฮะ
แล้วเราก็ถามแม่แม่แล้วตรงผนังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรหรือเปล่า
พระถึงได้กราบแม่บอกว่าโอ้ไม่มีนะฮะส่วนนี้ครับ
ก็คือเจ้าของรถแบ็คโฮที่กระจกทะลุเลยนะฮะ
เจ้าของรถแบ็คโฮคือนายเอกจรพรมสิทธิ์อายุห้าสิบแปดปี
บอกว่ารถผมเนี่ยจอดอยู่ที่ทุ่งนาส่วนมีดที่พระสงฆ์ใช้ก่อเหตุเนี่ย
เป็นมีดของผมเองคือผมวางไว้ในรถแหละ
มีชาวบ้านเห็นพระรูปนี้ปีนขึ้นมาบนรถแบ็คโฮของผม
จากนั้นใช้มีดฟันเข้าที่กระจกก่อนที่จะเสียบจนมาทะลุแบบนี้คุณ
ต้องใช้แรงขนาดไหนถึงเสียบทะลุ ทีนี้ครับเจ้าของรถแบ็คโฮล
ก็เลยต้องออกติดตามตัวพร้อมกับแจ้งตำรวจ
เจ้าของรถบอกว่าจากนี้ไปคงจะต้องเอาพวงมาลัย
มาไหว้แม่ย่านางรถแล้วเพราะว่าแม่ย่านางคงตกอกตกใจ
ไม่อยู่กับที่ไม่อยู่กับรถแล้วนะครับแล้วก็ฝากไปบอกถึงพระสงฆ์
มารับผิดชอบค่าเสียหายของรถแบ็คโฮด้วยเพราะว่ากระจกมันชิ้นใหญ่ไงคุณ
ชิ้นใหญ่ก็มีมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น บาท และไม่มีขายทั่วไปด้วยนะฮะ มันเสียบไปขึ้นเนี่ยนี่มันฟาดลงมาแล้วมันแน่นหมอก็ถิ่มเลยนะ เนี่ย ฮะ อะพอลองออกเบิ้งเอา แต่สิอะ พอลองเบิ้งว่าเป็นไปได้เขาสิเสียบจังได
พ่อก็บอกก็เสียบจังนี่แหละเออเสียบเข้าไปตรงนี้ทะลุเลยแบบนี้นะครับ
สอบถามหาข้อมูลจากชาวบ้านแถวนี้นะครับ
หลังได้รับแจ้งว่านายบุญยฤทธิ์อยู่ในพื้นที่บ้านหนองแต้มานานหลายวันแล้ว
แล้วก็แต่งกายเป็นพระสงฆ์แบบนี้เดินไปทั่วหมู่บ้าน
ในเวลากลางคืนจะสวมไฟที่หัวเหมือนไฟหากบไฟส่องกบนะคุณ
เดินไปขอเงินชาวบ้านก็สร้างความหวาดกลัวในพื้นที่เป็นอย่างมากนะฮะ
ก็ไม่รู้ว่าพระจริงพระปลอมทำไมเดินมาขอเงินชาวบ้านดึกดื่นนะครับ
นี่คุณป้าคำฟองบุญมาบอกว่าก่อนก่อเหตุครั้งนี้นะ
พระสงฆ์รูปนั้นก็เดินมาที่บ้านของเธอทีนี้เธอเห็นเป็นพระ
แล้วก็อยากจะใส่บาทอยากจะทำบุญก็เรียกนะพระพระนิมนต์นิมนต์
แต่พระเนี่ยไม่คุยด้วยเลยคุณ ทีนี้ฮะขี่รถจักรยานยนต์ตามไปเรียก
แต่พระเนี่ยก็ไม่สนใจอีกนะครับจนกระทั่งไปถึงบ้านเพื่อนบ้าน
ก็เอามือไปลูบป้ายเลขทะเบียนบ้านหนึ่งหนึ่งหนึ่งเลขสวยด้วย
ก่อนจะเอามือไปวงไว้ที่เลขบนป้ายขายที่ดิน
ซึ่งไปเอามาจากที่ไหนก็ไม่รู้และเอามาวางที่บ้านแบบนี้เนี่ย
ป้ายขายที่ดินแปลงนี้ไม่รู้ไปหยิบไปฉวยไปจับมาจากไหนนะฮะ
แต่เอามาวางไว้ที่บ้านหลังนี้นะครับแล้วเอามือมาลูบ
ทีนี้นะคุณป้าคำฟองบอกว่าโอ้ยสงสัยพระท่านให้โชค
ป้าเนี่ยก็ดีใจได้เลขแล้ว
หนึ่งหนึ่ง นะฮะและป้าก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ตามพระไปอีกเรื่อย
พอขี่ไปเจออีกทีเอ้าเห็นพระถูกตำรวจจับแล้ว
หรือไม่ก็พระเสพยามา แล้วเลขป้าจะยังเอาอยู่ไหม?
และที่ป้านับถือไปเมื่อกี้ป้าขอดูเลขไปเมื่อกี้

หกศูนย์ก็เลยเรียกลูกสาวออกมา
ลูกสาวก็มาดูไม่รู้ป้ายอะไรเนี่ย

หมาเห่าน่ะเห็นพระเดินไปบอกว่า

ช่วยกันเร็วเพราะอะไรเรียกทำไมไม่หยุด
ขอขอบคุณค่ะยายเป็นห่วงกลัว
มันจะไปบ้านใครก็ไม่รู้

ตั้งแต่เลขที่บ้านของหลังนู้นหนึ่งหนึ่งหนึ่งที่พระไปรูปแล้ว
หมายเลขโทรศัพท์ลงท้ายด้วยหนึ่งหกศูนย์

แต่ตอนหลังป้าบอกโอ้ยสาธุดีแล้วที่จับไปนะฮะ
ตำรวจคุมตัวพระบุญยฤทธิ์ไปวัดคำอาหวน
ไปลาศิกขานะฮะเพราะเป็นพระจริง

ทำให้ทราบว่าจริงนะพระบุญยฤทธิ์เนี่ย

ซึ่งจริงญาติก็กำลังออกตามหาตัวเหมือนกัน

ก็ประสานให้ญาติมารับตัวไปรักษาด้วยนะครับ
ส่วนในทางคดีนั้นตำรวจภูทรเมืองมุกดาหาร

แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
หลังจากผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความเอาผิด
ฐานทำให้เสียทรัพย์ก็เรื่องของรถแบ็คโฮลเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มีการประสานให้ญาติของพระ
ตอนนี้เป็นโยมปกติแล้วนะ
เป็นคาราวาสแล้วนะฮะให้มาชดใช้ค่าเสียหายต่อไปนะครับ